พาไปดูการช่วยเหลือสามชีวิตนี้ครับตกในบ่อน้ำร้างกลางสวนยางพาราคืออะไร

ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันดิ้นมันดิ้น
อุ้ยคุณน้องหมาสภาพมอมแมมเลยอะ ตกบ่อโคลนนะฮะดูสิฮะ
จำสีไม่ได้เลยตัวมันเคลือบไปด้วยโครน
เลอะไปหมดเลยอะสามตัวนี้ตกลงไปในบ่อโคลนแล้วอยู่แบบนี้
คือ สามชีวิตเนี่ยนะฮะตกไปในบ่อซีเมนเนี่ย
ลึก สองถึงสาม เมตร อยู่แบบนี้ถึง สอง วันนะฮะโอ้โฮ
กว่าจะช่วยขึ้นมาได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาเชือกมาอย่างเงี้ย
ก็ดึงขึ้นมาแต่มันก็สะบัดมันก็ตกใจแหละมันบางรอบเนี่ย
เอาเชือกไป ดึงขึ้นมาอ้าวมีหลุดมีวืดฮะ เนี่ยเนี่ย
แต่อันนี้ได้แล้ว เนี่ยฮะพาดึงขึ้นมาได้เสร็จปั๊บเนี่ยอ๋อ อุ๊ยๆ
สามชีวิตนี้เขาก็รอดตายอย่างหวุดหวิดนะฮะ เจ้าหน้าที่บอกว่าชาวบ้านเนี่ย
ไปเก็บยางในพื้นที่นาบอนนครศรีธรรมราชได้ยินเสียงหมามันร้อง
แต่หาต้นเสียงเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเดินตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งเอ้า
ดังมาจากในบ่อนี้ได้ยังไงอะ ชะโงกหน้าไปดูอ้าวเห็นภาพแบบนี้ เออ ๆ ๆ
ที่คุณผู้ชมเห็นแบบเรานี่แหละฮะก็เลยรีบให้คนมาช่วย
ช่วยได้เรียบร้อยสงสัยคงวิ่งไล่ตามอะไรมาแล้วก็มาจ๋อมตกลงไปตรงนี้ฮะ
สองวันนะขอบคุณครับน้ำใจคนที่ไม่ทอดทิ้ง
เพราะต่อให้เขาเป็นน้องหมาเขาก็มีชีวิตไม่ต่างกับเราฮะ